ฟังเสียงพระสวดพระอภิธรรม
ประโคมย่ำยามน้ำตา รินไหล
คิดถึงในหลวงสุดหัวใจ
เสด็จสวรรคาลัยไม่กลับมา
ลูกสุดเววา โศกา อาลัย
วันนี้ลูกตั้งใจมาหา
เพื่อกราบลาพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
สนามหลวงและวังคนมากมาย
หลั่งไหลพร้อมใจใส่สีดำ
ลูกจะจำวันนี้ไปจนวันตาย
แดดจะร้อนลูกไม่เคยหวั่น
จะยืนคอยนานเพื่อพ่อนั้นลูกรอได้
ถึงฝนจะตกเปียกโชกกาย
ลูกจะไปหาพ่อรออยู่ในวัง
กราบพ่อสักครั้งให้สมดังที่ตั้งใจ
วันนี้ลูกมากราบพ่อแล้ว
จะเดินตามแนวที่พ่อสอนไว้
จะทำความดีเพื่อชาติต่อไป
ในหัวใจลูกตลอดกาล

เพื่อพ่อนั้นลูกรอได้
ถึงฝนจะตกเปียกโชคเพียงใด
ลูกจะไปหาพ่อรออยู่ในวัง
กราบพ่อสักครั้งให้สมดังที่ตั้งใจ
วันนี้ลูกมากราบพ่อแล้ว
จะเดินตามแนวที่พ่อสอนไว้
จะทำความดีเพื่อชาติต่อไป
พ่ออยู่ในใจของลูกตลอดกาล
ตราบชีพนั้น
ไม่มีวันลืม
ตราบชีพนั้นไม่ลืมพ่อภูมิพล